หนึ่งคดีนะครับที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดถูกเผยแพร่ออกมา
กรณีที่ลุงวัย หกสิบเอ็ด ปี ยิงชายวัย สามสิบสาม ปีอย่างใจเย็นนะครับ

ทั้งที่สองคนนี้ก็อาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกัน
ในชุมชนบ้านบุที่ย่านบางกอกน้อย

เหมือนชายวัย สามสิบสาม ปีเข้ามาชกมาทำร้ายลุงวัย หกสิบเอ็ด ปีก่อน
จากนั้นลุงเลยยิงเข้าใส่
ปืนที่ลุงถือมาถือมาพร้อมกับถุงสัมภาระต่าง

ตอนแรกผู้ตายผู้ชายคนนี้
ยังสามารถที่จะปกป้องตัวเองได้อยู่

ก็ปมเกิดจากปัญหาและความโกรธแค้นส่วนตัว
ซึ่งอาจจะมีความโกรธแค้นและมีปัญหาสะสมกันมานะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่วัดสุวรรณาบราม
ในซอยจรรย์สนิทวงสามสิบสอง
ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศพของผู้เสียชีวิต
คือนายพันนรงอ้นจีนอายุ สามสิบสาม ปี
เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่นายสมชายจงกาญจนาสุนทร
หรือว่าลุงเสริมวัยหกสิบเอ็ดปี

โดยบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างโศกเศร้าครับ
โดยเมื่อนางเบนจาอุณหสูตรแม่ของผู้เสียชีวิต

ทีมข่าวก็พยายามเข้าไปพูดคุยนะครับ
แต่ว่าคุณแม่ผู้เสียชีวิตไม่สะดวกในการให้สัมภาษณ์
บอกเพียงว่ารับไม่ได้กับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียล
และอยากให้สังคมเห็นใจผู้เสียชีวิตบ้างนะครับ
โดยแม่บอกว่าแม่กับลูกเนี่ย

และยืนยันว่าลูกเป็นคนดีนะครับ

เราก็ไม่รบกวนทางคุณแม่นะครับ
ขณะเดียวกันทีมข่าวของเรามีโอกาสไป

ก็เคยพบเคยเจอคุณลุงเสริม
แต่ก็ไม่ได้สนิทกันไม่เคยคุยกัน
แต่ลุงก็เหมือนไม่มีพิษมีภัยกับใครนะ
ส่วนตัวเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครฝ่ายไหนเลย

มีตั้งแต่อายุประมาณยี่สิบแปดปีถึงสามสิบห้าปี
และแก๊งนี้เป็นแก๊งที่ค่อนข้างจะมีอิทธิพล
ในซอยในชุมชนนั้นพอสมควร
รู้เลยว่ามีการไปเรียกเก็บเงินกู้
และก็น่าจะมีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เขาก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง พอตกเย็นก็จะมีการรวมตัวกัน แล้วก็เท่าที่ทราบมาเท่า
ประมาณว่าอยู่ในกลุ่มเก็บเงินกู้ทำอาชีพเก็บเงินกู้ แล้วก็มีเรื่องผัวพันเกี่ยวกับเรื่องพวกยาเสพติดพวกอะไรประมาณนี้ในซอย ส่วนมากมันก็จะเป็นประมาณแบบว่า เก็บไม่ได้ก็ตามไปเป็นกลุ่ม

ก็จะตามกันเข้าไปสี่สิบห้าสิบคนอะไรประมาณอย่างนี้
ในซอยอยากฝากผู้ใหญ่ที่เข้าไปจัดการตรงนี้ได้
ไปเคลียร์ที่ไม่ใช่ตำรวจท้องที่
ตำรวจท้องที่อาจจะทำอะไรพวกเขาไม่ได้

ทางตำรวจก็กำลังสืบสวนสอบสวนอยู่นะฮะ
เพราะว่าเท่าที่รับทราบมา

เพราะว่ามีปมขัดแย้งหลายเรื่อง
ก่อนหน้านี้คุณลุงมีลูกเลี้ยงซึ่งเป็นผู้หญิง
แต่ว่าคุณลุงก็ถูกแก๊งวัยรุ่นกลุ่มนี้
หรือว่ากลุ่มอื่นกล่าวหาว่าลุงกับลูกเลี้ยงเนี่ย

ข่มขืนลูกเลี้ยงของคุณลุง
แต่ขณะที่เพื่อนของผู้เสียชีวิต

บอกว่าเขาไม่เคยข่มขืนลูกเลี้ยงของคุณลุง
ใช่แต่คือทีนี้ทางฝั่งลูกเลี้ยงเขาก็ให้ข้อมูลไง
ว่าคนนั้นเข้ามาพยายามจะข่มขืน

ปมปัญหาที่เกิดขึ้น
กับการอาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกัน
และมีความขัดแย้งต่างนานานะฮะ

ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ตำรวจ
ต้องทำการสืบสวนสอบสวนต่อนะครับ
แต่ว่าได้จับกลุ่มตัวลุงไว้แล้วนะ